เป็นดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของการข้ามถนน

จำเหตุกรณีของคุณหมอกระต่ายได้นะคะ
ตอนนี้คนจะข้ามทางม้าลายเนี่ยคือต้องแบบใจต้องแข็งเลย
ใช่แล้วต้องคิดแล้วคิดอีกด้วยจะข้าม
ทีนี้มันมีคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์คุณผู้ชมคะ
เป็นเด็กนักเรียนตัวน้อยไปกดปุ่ม

เวลาคุณจะข้ามคุณจะมีสัญญาณไฟ
ที่กดเสร็จปุ๊บมันเปลี่ยนเป็นสีเขียว
ความหมายคือเราเดินข้ามได้
นี้นะครับทางม้าลายวุฒากาศสิบหกหน้าโรงเรียนหน่วยสิทธิ์นะครับ
เด็กกดแล้วสัญญาณไฟยังไม่ทำทาง
ยังไม่มีการเปลี่ยนสัญญาณไฟนะครับ
โรงเรียน อำนวยสิทธิศึกษาวุฒากาศสิบหกตลาด

โอ้ยลูกจิ้มเป็นโทรศัพท์เลยนะ
กดเท่าไหร่มันไม่เปลี่ยนสัญญาณไฟ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าเนี่ยน้องนักเรียนชั้นอนุบาล

กดสัญญาณขอข้ามปรากฏว่ามันไม่เปลี่ยนสีสักทีนะ
ก็คือต้องการที่จะข้ามไปโรงเรียนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นแหละค่ะ
ถามว่าตรงนี้เป็นจุดตรงสัญญาณไฟแดงที่ไหน
อยู่ที่บริเวณปากซอยวุฒากาศสิบหกนะคะ
หรือว่าปากซอยโรงเรียนอำนวยสิทธิศึกษานะ
แขวงตลาดพลูที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราค่ะไม่รอช้า
ไปดูกันหน่อยซิบริเวณนี้ค่ะ
มีโอกาสไปพูดคุยกับครูของโรงเรียนอำนวยสิทธิศึกษาด้วยนะ

เหตุการณ์ที่มันปรากฏอยู่ในคลิปแล้วคนก็แชร์กันเยอะแยะเนี่ย

สัญญาณไฟคนเดินข้ามทางม้าลายเนี่ยมันไม่ติด

สุดท้ายก็กลับมาเสียอีกหลายครั้งเลย
ก็เคราะห์ดีค่ะที่ก่อนหน้านี้ในโรงเรียนปิด
เพราะว่ามีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แต่ประเด็นคือตอนนี้โรงเรียนกลับมาเปิดปกติแล้ว
ก็อยากจะขอเถอะแก้ไขหน่อย
เพราะไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุเหมือนที่ผ่านมาค่ะ
ไม่ติดมานานมากแล้วเลยค่ะ

ทั้งฝั่งจากโรงเรียนไปฝั่งนู้นแล้วก็ ฝั่งนู้นมาโรงเรียน
ใช่แล้วก็เคยแจ้งหลายหลายที
ก็ยังไม่เคยมีมาทั้งสัญญาณไฟแล้วก็เส้นขอบถนน
เพราะว่าเคยมีกรณีที่ครูพาคือตอนเย็นนะคะ
จะเป็นครูพาเด็กนักเรียนเดินส่งแถวข้ามถนนอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ พอกดสัญญาณไฟก็แล้วแล้วสัญญาณไฟไม่มี
หรือคือในกรณีที่เคยมีมาก่อนกันนะคะ
ก็ที่เคยมีก็รถไม่ค่อยจะจอดชน
เคยมีรถเฉียวครูด้วย สองถึงสาม ครั้งก็มีค่ะ อ่าคุณรัชพรคะคุณผู้ชมให้ทายค่ะหลังคลิปถูกเผยแพร่ออกไปและเป็นข่าวค่ะ
นี่จะเป็นยังไงคะ จะกลับมา ติดไหมคะอ่าถูกต้อง ล่าสุดนะคะทีมข่าวของเรานะคะก็ไปเจอเจ้าหน้าที่กำลังซ่อมแซมอยู่พอดีพอดีก็มี ตำรวจจราจรจากสน.ซ่อม แล้วแน่นอนเลย ใช่ไหม ค่ะ ตลาดพลูเนี่ยมาคอยให้อำนวยความสะดวกด้วยนะคะทีนี้ไปพูดคุยกับพันตำรวจตรีเรวัตค่ะสารวัตรจราจรสน.ตลาดพลูท่านบอกแบบนี้นะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้นิ่งนอนใจหรอกนะ
ก็ได้รับแจ้งแหละว่าไอ้สัญญาณไฟจุดไหนเสีย
จริงก็แจ้งเจ้าหน้าที่ไปนะคะ

แต่แต่แต่ช่วงนี้มันอาจจะล่าช้าไปบ้าง
เพราะ ว่ามีสัญญาณไฟจราจรเสียหลายจุดพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ อืม ไฟระบบไฟมันช็อต คือคือมันเป็นที่ระบบของตู้ อ๋อแต่ทางสนก็ได้ประสานไปแล้วเนาะครับพี่อ๋อ ระบบตู้ครับระบบ ประสานไปก่อนหน้านั้นละแต่ว่า ทางเขาก็มีคือไล่ทำมานะมันเสียหลายที่ช่วงใกล้หน้าฝนว่าไฟระบบไฟมันช็อต ทีมันชื้นอะ แต่ปกติแล้วตำรวจเราก็เข้ามาดูแลอยู่แล้วเนาะ ใช่ครับเพราะว่าระบบเนี้ยตำรวจไปแก้ไขด้วยการอะไรมันไม่ได้

ทีนี้ทางด้านคุณครูรวมถึงตำรวจจราจร
ก็ฝากแจ้งเตือนนะช่วยหน่อยแล้วกัน
สำหรับคนที่ต้องใช้รถใช้ถนน

มองซ้ายมองขวานะก่อนจะขับผ่าน

ลดโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ

กรุณาหยุดก่อนนะคะดูก่อนว่ามีคนจะข้ามไหมไม่มีคุณค่อยผ่านไป